ทีนี้คุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าสังคม
ณตอนนั้นให้ความสนใจประเด็นอะไรอยู่นะคะ

เทรนด์ทวิตเตอร์มันสามารถบอกได้อย่างหนึ่งนะคะ

ประเด็นที่กรกตยังไม่รับรองคุณชัชชาติสักที
เขาบอกว่าตอนนี้คุณชัดชาติแข็งเป๊กเลย

ชัดชาติโดนแช่แข็งโดนกรกตแช่ไว้

แต่เห็นขึ้นป้ายขึ้นป้ายขึ้นชื่อของคุณชัชชาติแล้วนะใน

ทั้งชื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เราพร้อมแล้วกรกตยังไม่พร้อมนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมลองไปดูในทวิตเตอร์นะคะ
มีการตั้งคำถามลักษณะท้าทายกรกตเลยนะคะ
กรกตเจ็ดเสียงที่ไม่ได้มาจากเสียงของประชาชนแม้แต่เสียงเดียว
คุณกล้าลองดีกับเสียงของคนกรุงเทพ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า เสียงที่เลือกคุณชัชชาติเหรอ

คำวิจารณ์ในโซเชียลเยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะคะ
เมื่อวานนี้สารวการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้านะฮะ
ตรงนั้นยังเป็นที่ทำการของผู้ว่ากรุงเทพ
ขึ้นป้ายต้อนรับคุณชัชชาติแต่ต้องรอเกอร์

มีการประกาศผลรับรองผลการเลือกตั้งสกแล้วนะคะ
จากทั้งหมด ห้าสิบ เขตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสกไปแล้ว
เขตแต่ยังไม่รับรองผลการเลือกตั้ง

พี่บุ๊คบอกว่ามีคนไปร้องเรียนเรื่องของป้ายหาเสียง

คุณศรีสุวรรณ คุณศรีสุวรรณนักร้องนั่นแหละค่ะ
นั่นแหละค่ะไปร้องว่าคุณชัชชาติเนี่ยทำป้ายหาเสียงลักษณะว่า
สามารถเอาไปทำกระเป๋าได้ลักษณะแบบนี้สัญญาว่าจะให้หรือเปล่า
เอาไปทำกระเป๋าเอาไปทำผ้ากันเปื้อนได้
นั่นแหละค่ะอาจจะเข้าข่ายทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมหรือเปล่า
กรกตเขาก็เลยบอกว่าควรตรวจสอบเพื่อให้เกิดความรอบครอบ
เพราะฉะนั้นวันนี้จับตานะคะกรกตจะประชุมกันอีกรอบหนึ่งในวันนี้
คือก่อนหน้านี้เขาบอกว่าจะประกาศตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมคะ
ผลการรับรองคุณชัชชาติก็ต้องเลื่อนออกไปก่อน
ปรากฏว่าเท่านั้นแหละค่ะพอประกาศเลื่อนการรับรองคุณชัดชาติ
โอ้โหหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้โทรหนึ่งสี่สี่สี่แทบไม่สายด่วนกกต.
โทรไปสอบถามนะคะว่าทำไมถึงยังไม่รับรองผลคุณชัชชาติ
คือจริงเบอร์นี้เนี่ยหนึ่งสี่สี่สี่สายด่วนกรกต.
ตอนแรกประชาสัมพันธ์กันว่าถ้าใครพบเบาะแสทุจริตเลือกตั้งซื้อสิทธิ์ขายเสียงโทรไปเลย

ไม่ใช่ไม่ได้ถามประเด็นนั้นเลยไม่ได้ไปร้องประเด็นนั้นเลย
ถามว่าทำไมกรกตถึงยังไม่รับผลการรับรองคุณชัชชาติ

ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภา ใช่ไหมคะ ยี่สิบสอง ใช่ฮะ

แฮชแท็กกรกตเป็นอะไร

กดดันให้กรกตรับรองผลการเลือกตั้งให้คุณชัชชาติเป็นผู้ว่า

ทำงานแบบ แบบถูกต้องนะคะ
บางคนเนี่ยโอ้โหตำหนิเลยนะคะ

เตะถ่วงไม่ให้คนเข้ามาทำงาน

อยากให้ผู้ว่าเข้ามาทำงานได้แล้วนะครับ

ทำงานเร็วแค่ไหนทำงานเร็ว ที่สุดเนี่ยเออเร็วเท่าไหร่เนี่ยอยากให้ทำเลย ถ้ากกตยังไม่รับรองอยู่เมื่อไหร่จะได้ทำงานกัน เท่าไหร่ค่ะ แล้วปัญหาในกทมก็เยอะเหลือเกินนะฮะ ใช่ปัญหากองอยู่เต็มหน้าเลยนะคะ แล้ววันนี้เขานัดกันค่ะแปดโมงเช้านะคะบอกว่าเดี๋ยวจะกระหน่ำอีกพี่บุ๊ก ยิงโทรเข้าไปสายด่วนกกตหนึ่งสี่สี่สี่เนี่ยแหละค่ะโทรไปกดดันให้กกตเนี่ยเร่งรับ ครับ
คุณชัชชาติเจ้าตัวว่าไงเมื่อวานนี้เราก็ถามประเด็นนี้เหมือนกัน
ระหว่างที่คุณชัชชาติลงพื้นที่ไปสำรวจปัญหาบริเวณช่องนนทรีย์นะคะ
กรกตไม่รับรองไม่เป็นไรไม่ใช่อุปสรรคในการทำงานของคุณชัชชาติ
ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะคุณชาติชาติก็พูดแบบ
วุฒิภาวะสูงมากเลยบอกว่าคืออย่าไปกดดันกรกตเลย
เพราะว่าทุกคนต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเองให้เขาทำหน้าที่ของตัวเองไป
ส่วนคุณชัชชาติถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ถูกรับรองแบบเป็นทางการนะคะ
ให้เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็จะลงพื้นที่เก็บข้อมูล
เรื่องของปัญหาของพี่น้องชาวกรุงเทพไปเรื่อย คือคุณชัชชาติบอกให้มองในแง่ดีซะนะฮะลองฟังดูนะฮะ ค่ะ ผมว่าต่างคนก็มีหน้าที่ที่ทำนะเราก็ให้เกียรติท่านแล้วผมคิดว่าก็ต้องอย่าไป
ท่านผมว่าทุกคนก็มีหน้าที่คนร้องก็มีหน้าที่จะร้องคนตัดสินก็มีหน้าที่ตัดสินเราเป็นว่าที่แล้วก็ลงพื้นที่หาข้อมูลไปเรื่อย อืมอะทีนี้จะบอกว่าการลงพื้นที่ของคุณชัชชาติแต่ละครั้งเนี่ยนะคะไม่เคยเสียเปล่า
อย่างล่าสุดที่คุณชัชชาติลงพื้นที่ไป
ไปพูดคุยปัญหากับคนทำงานจริงกับประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่
อย่างไปที่ย่านช่องนนทรีย์เนี่ยก็ปรากฏว่า
มีน้องเยาวชนคนหนึ่งค่ะมาร้องเรียนปัญหาที่พบเจอ
คือน้องนักเรียนหญิงค่ะคุณผู้ชมมาบอกว่า
ปรากฏว่าไปเจอปัญหาเรื่องนกพิราบ
ปัญหานกพิราบเยอะมากเลยแล้วมันก็สกปรก
แล้วมันอื้อใส่หัวหนูด้วยค่ะ

คุณชัชชาติไปเจอน้องอายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้น

จนคุณชัดชาติเนี่ยโอ้โหตั้งคำถามเลยนะคะ
ปัญหาเด็กยังรู้ทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่รู้
มีอะไรแบบต้องให้ปรับปรุงไหมมีปัญหาไหม อ๋อก็คือถนนพระรามสามเนี่ย เขาถนนขรุขระมากเลยครับ ไม่ชอบครับมันต้องเด้งตลอดเวลา เป็นยังไง อ๋อไม่ชอบใช่ไหม อ๋อเด้งตลอดเวลาเลยเป็นมานานยังเนี่ย
แต่หนูเกิดเลยไหมเนี่ย เออเป็นมานานแล้วนะคะ อ๋อนี่อายุกี่
ขวบแล้ว เป็นตั้งแต่เด็กเลยไหม เออครับ สิบเอ็ดครับ เออน่าจะนะ เรียกได้ว่าปัญหาที่เด็กยังรู้ครับชัชชาติ เออแต่ผู้ใหญ่ไม่รู้อะ ปัญหาที่เด็กรู้แต่ผู้ใหญ่ไม่รู้นะคะ

ว่ากรกตจะรับรองผลให้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ย
เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
คนที่สิบเจ็ดที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนหรือเปล่า
ชาวกรุงเทพใจร้อนอยากให้รับรองสักที
แต่พอไปถามคุณชาติชาติแม่ก็ยังใจเย็นอยู่นะ

ประเด็นที่แต่นี่ลองดูคนที่ไม่ใจเย็นเลยพี่บุ๊คพี่ปุ้ยฮะ ครับ

รับรองรับรองรับรอง

ต้องบอกว่าวันนี้เดี๋ยวกรกตเขามีประชุมกันอีกนัดนะ

ก็ต้องดูนะว่าจะมีวาระเรื่องของการรับรองคุณชัชชาติหรือยัง